ที่เราจะไปพักกันเนี่ยเรามาดูข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าว
ที่ติดตามกันมากรณีฆ่าปาดคอพยาบาลที่อยุธยาหน่อยนะคะ
ยังมีผู้ร้ายหลบหนีอยู่นะครับ
ซึ่งเป็นมือฆ่านั่นก็คือนายโอหรือไอโอเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจพอจะรู้แล้วว่าหลบซ่อนอยู่ที่จังหวัดไหน
กรณีนี้เนี่ยเรื่องของการฆ่าปาดคอพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมพาดหัว
เป็นตัวรองล็อกทันควันอดีตเวรเปย์ฆ่าพยาบาล

ส่วนอันนี้คดีปาดคอพยาบาลที่อายุทยา
ถูกต้องค่ะคือทางด้านผู้ต้องหา
ก็บอกว่าแอบคบกันมาห้าปีกว่าแล้วก็แค้นขอเงินไม่ให้
ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุฆ่า
ทีนี้คุณผู้ชมความจริงจะมีการนำตัวไปทำแผน

แต่ชาวบ้านเขามามุงรอกันนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยคดีนี้มันเป็นคดีสะเทือนขวัญไง
ตำรวจเขาก็เลยกลัวว่ามันจะเกิดเหตุความชุลมุนวุ่นวาย
เปลี่ยนจากการทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
มาเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่สพพาชีนะคะ

โดยผู้ชายคนนี้ค่ะคือผู้ต้องหาในอัน
หรือว่าในน็อตฟักสิริอายุ สามสิบสาม ปี

ก็ถูกชุดสืบสวนคุมตัวออกมาจำลองเหตุการณ์ที่หน้าสภ.ภาชีนะคะ
มีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
เดินทางมาควบคุมการจำลองเหตุการณ์ด้วย
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจมีการวางแผนคุมตัวผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุดนะ
คือจุดหน้าโรงพยาบาลจุดที่ทิ้งรถ

แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ทิ้งมีด

เหลือมาแค่เป็นการจำลองเหตุการณ์เท่านั้นเอง
เพราะว่าประชาชนมารอดูการทำแผนเยอะ
ตำรวจเขาก็กลัวว่าชาวบ้านจะมารุมประชาธรรม
น็อตหรือว่านายอันจนเกิดเหตุชุนละมุน

ขึ้นรถเก๋งสีขาวของผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายเป็นคนขับมารับนะ
หลังจากนั้นก็ขับออกไปจากโรงพยาบาล
แล้วระหว่างทางมีการพูดถึงเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาท

คือนายอันขอกับทางพยาบาลนะคะ

แล้วมีการด่าทอถึงบุพการี
ก็เลยทำให้ในอันบันดาลโทษะ

ซึ่งเขาพกมีดคัตเตอร์เล่มนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ

คือบีบคอด้วยแล้วก็เอาหน้ากดลงไปกับเบาะที่นั่ง
ทำให้ขาดอากาศหายใจตายนะคะ
หลังจากนั้นค่ะนายอันก็ขับรถคันนี้
จอดทิ้งไว้ตรงข้ามหน้าโรงพยาบาล
ก็เลยทำให้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วตำรวจก็แกะรอยจากภาพนี้แหละค่ะ
แล้วพอเขาลงมาจากรถเนี่ยก็ขึ้นรถกระบะที่มาจอดไว้หน้าโรงพยาบาล

แล้วพอไปถึงที่บ้านเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาเก็บมีดคัตเตอร์

เอาไปทิ้งไว้ที่สวนมะนาวอยู่ข้างทางเข้าซอยวัดวิมลสุนทร

แล้วก็หยิบเอาสร้อยคอทองคำเอาแหวนของผู้ตายเอาไปขายด้วย
ทีนี้อันนี้คือเป็นจุดที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

อันนี้มาทำที่จุดที่หน้าสพ

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสรุปทั้งสี่จุดที่ก่อเหตุเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้พอหลังจากนั้นก็ได้ ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะร้องไห้
แล้วบอกด้วยนะไม่อยากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คุมตัวกลับเข้ามาสอบต่อที่สพภาชี

นักข่าวของเราก็รายงานนะคะว่าทั้งแม่แล้วก็น้าของผู้ตายเนี่ยเดินทางมาถึง
คือด้วยอารมณ์โมโหไปทำกับลูกสาวเขาก็เข้าไปผลักผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นเลย
มีคำถามอยู่แล้วอยากจะถามผู้ต้องหาว่าฆ่าลูกของเธอทำไม
ทำไมถึงต้องโหดร้ายทำไมถึงต้องฆ่ากันขนาดนี้นะครับ

สามีของผู้ตายเนี่ยคบกันมาเป็นสิบสิบปีถึงแม้จะไม่มีลูกด้วยกัน
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยสามีบอกว่าก็คือไม่เคยนอกลู่นอกทางไม่เคยมีนอกใจ
เป็นคนดีมาก นะครับ บอกแบบนี้เลยบอกว่าไม่ให้คนคนนี้นะ ใช่ แล้วพอมาทำแบบนี้
นายอันมาขอขมาศพ ถ้ามาขอขมาเนี่ยกลัวจะเกิดเรื่อง
กลัวเขาจะยั้งใจไม่ไหวเข้าทำร้ายในอันนะครับ

เรื่องนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติแล้วก็พลตำรวจโทอำพล
ยืนยันว่าในวันเกิดเหตุผู้ตายและผู้ต้องหาไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อน
ซึ่งทีแรกผู้ต้องหาตั้งใจมาขอยืมเงิน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
แต่ว่ารอปภโรงพยาบาลก็ไม่มีให้นะครับ
คือนายอันเป็นที่เรื่องชื่อเลยนะ
ว่าชอบมาขอยืมเงินคนในโรงพยาบาล
สมัยก่อนที่นายอันทำงานอยู่ที่นี่เป็นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์
ก่อนหน้านี้ก็มีการขอหยิบขอยืมเงินของคนในโรงพยาบาลอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ
จากนั้นนะครับนายอันเห็นรถของผู้ตายจอดอยู่
แล้วนายอันเคยขอยืมเงินมาหลายครั้ง
ก็เลยตัดสินใจนั่งรอผู้ตายจนผู้ตายเลิกงานและขับรถออกมา
นายอันจึงได้ขึ้นรถและขอยืมเงินแต่ผู้ตายปฏิเสธ
นายอันก็เลยลงมือก่อเหตุดังกล่าว
เท่ากับไม่ได้นัดกันมาก่อนว่าให้มาเจอกันตรงจุดนี้
ตัวผู้หญิงผู้ตายก็ไม่รู้ว่านายอันจะมาเจอกันตรงจุดนี้
อกจากนี้ยังยืนยันว่าจากการสอบปากคำถึงความสัมพันธ์อื่น
นายอันผู้ต้องหาไม่ได้ให้การในประเด็นนี้
โดยยืนยันว่าเป็นเพียงคนที่เคยขอยืมเงินเท่านั้น
ส่วนกล้องหน้ารถและมีดคัตเตอร์ขณะนี้ยังหาไม่พบ
ซึ่งตลอดการสอบปากคำผู้ต้องหาก็ร้องไห้ด้วยความสำนึกผิด
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจก็มีการคุมตัวในอันไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็ต้องสอบปากคำกันให้ละเอียดนะครับ